ข่าวแรกกันเลยนะคะหลังจากที่หลายคนคิดถึงอาต้อยเศรษฐามาก
เพราะว่าอาต้อยเศรษฐาเนี่ยมีข่าวมาว่าป่วยแล้วก็พักรักษาตัวมานาน
ซึ่งในช่วงบ่ายวันนี้เองนะคะมีงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตเพื่อครูชารีอินทรวิจิตร
และสุรพลโทนวนิกด้วยเป็นสองศิลปินแห่งชาติเลยค่ะ
จัดขึ้นเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติครูเพลงทั้งสองนะคะ
ทางด้านครูชาลีก็วัยเก้าสิบสี่ปีแล้วท่านก็เพิ่งรักษาอาการบริเวณเท้าซ้ายค่ะ
เนื่องจากว่าท่านป่วยเป็นโรคเบาหวานมานะคะ
ท่านก็ได้มีการนั่งรถเข็นมาร่วมงานนี้ด้วยนะ
เห็นภาพแบบนี้แล้วโอ้โหประทับใจมากเลย
แล้วก็บอกข่าวดีด้วยว่าใกล้จะกลับมาเดินด้วยตัวเองได้แล้วค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะคะของวงการเพลงบ้านเรานะจ๊ะ

ท่านก็เปิดเผยบอกว่าคือตอนนั้นน่ะทานอาหารผิดสำแดง
รวมถึงมีโรคประจำตัวก็คือโรคความดันเบาหวาน
แต่ตอนนี้อาการดีขึ้นหายห่วงแล้วนะคะ
ส่วนที่หลายคนคิดถึงอย่างที่บอกไปก็คืออาต้อยเศรษฐาอีกหนึ่งศิลปินแห่งชาติ
ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกที่อาต้อยมาปรากฏตัวต่อหน้าสื่อนะคะ
หลังจากที่มีข่าวออกมาว่าอาต้อยป่วยเป็นโรคมะเร็งปอด
ซึ่งเบื้องต้นตอนนี้อาต้อยยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ใด
เนื่องจากว่าคุณหมอหวั่นอยู่ว่าเชื้อโรคจะเข้าปอดได้
แต่ก็ยอมเผยออกมาสั้นนะบอกว่า
รักษาอาการป่วยด้วยการให้คีโมมาสิบห้าครั้งแล้วนะคะ
รวมเวลารักษาก็เป็นระยะเวลานานถึงหนึ่งปีหนึ่งเดือน
ซึ่งถือว่าตอนนี้อาการดีขึ้นตามลำดับเห็นไหม
ต้อยก็ดูมีสีหน้าที่สดชื่นมาก ใช่ค่ะทางด้านเพื่อนสนิทอย่างอาวินัยเองนะคะ แข็งแรงนะ
ก็ฝากกำลังใจมาให้แล้วก็เชื่อว่าอาการป่วยของเพื่อนรัก
จะยิ่งดีขึ้นพร้อมกับไปร้องเพลงในคอนเสิร์ตนี้ด้วยกันได้จ้า
วันนี้ดีใจที่เห็นพี่ต้อยสดชื่นนะครับ
พี่ต้อยก็ร้องเพลงได้นะครับวันนี้ดีใจมากนะครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะคุยกันทางไลน์นะครับ
วันนี้พี่ต้อยดูแข็งแรงหน้าตาสดใสก็สามารถมาร้องเพลงในงานคอนเสิร์ตครั้งนี้ได้อย่าง
พี่ต้อยนี่ อันดับสูงสุด ทั้งเรื่องอาหารเรื่องเรื่อง เรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆนี่พี่ต้อยก็ก็ห่วงเรื่องนี้มาก
เรื่องอาหารการกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พี่ต้อย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ก็ก็มาดูมาดูวันนั้นจะเห็นว่าพี่ต้อยยังจะต้องร้องเพลงพวกเราไปอีกนาน
ซึ่งจะบอกว่าอาต้อยแข็งแรงมากนะแม้จะผอมลงนะ
เหินอะไรแบบดูสะดวกมากเลยยังไงก็เป็นกำลังใจให้สำหรับศิลปินแห่งชาติในทุกท่าน
ถือว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตคุณภาพจริง จริงต้องให้กำลังใจกันเยอะ